เจาะปฏิบัติการกองทัพดับไฟใต้ กับภารกิจแยกปลาออกจากน้ำ
เปิดทุกกลยุทธ์กับทุกความทุ่มเท ในไทยรัฐนิวส์โชว์ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่